ฮะ เป็นอะไร
ที่ผ่านมาที่ที่แล้วเนี่ยนะบ้านหมุนเลยผม

ไม่ใช่หาเงินไม่ทันต้องเอาบ้านของธนาคารไปหมุนก่อนนะดิ

ใครพูดอะไรวะ

อย่าบอกนะว่าผู้หญิงให้ดอกไม้มา
รุ่นนี้ไม่มีซื้อเองอยู่แล้ว
ใครให้อะ

อยากจะรู้จังว่าใครให้หา

หลวงพ่อ เอ้านี่พี่ไปทำอะไรถูกใจ เออ
หลวงพ่อเป็นแฟนคลับพี่เหรอ?

หลวงพ่อที่วัดเขามีงานศพ

แกก็ไม่อยากให้ทิ้งเป็นขยะ
เออ ฉันก็เลยไปเก็บดอกไม้จากพวงหลีดมาใส่แจกัน
เฮ้ย มันเหม็นอะไรวะ เฮ้ย
เหม็นอะ เหม็นอะไร จะบ้าแล้วดอกไม้มันต้อง
สดชื่นสินะมาเหม็นได้ไง ดอกไม้มึงทำไมเหม็นจังวะไอ้เบิร์ด เออ เฮ้ยเฮ้ยเขา ปักเขาปักกับ
พวงหลีดไม่ได้ปักที่ศพ นั่นน่ะกลิ่นมาจากนั่นน่ะ เหม็นมาก พี่เบิร์ดฉันว่าเจ้าของพวงหลีด
เขามาตามเอาคืนปะวะ เออ เป็นไปไม่
ได้หรอก จมูกยังไม่ดีเปล่า โอ้โหยิ่งแรงหนักขึ้นมาเลย

ภาพหนูดูจนมากเหรอคะ ใช่ครับ

อันนี้เขาเรียก หนูก็ให้เข้ามาเนี่ย
ว่าหนูนะเราอะ ให้กระเทยเขาคุยกันเถอะ ดูไม่ได้ นู่นกระเทยนี่ก็สงสัยจะเป็นกระโถนนะมั้ง นี่
พอเมานี่หนูมีเงินนะ ฮะ โอ้โห โอ้ยนั่งก่อนเลยเสีย สภาพนี้มีเงินเหรอ โอ้ย

สวัสดีครับเสียนั่งก่อนครับ ใช่เสียงก็เป็นซีเจ
แล้วเสียสองซิม เออ เดี๋ยวค่อยคุยทานน้ำ ผมมีเงินก็ได้ครับ
เต็มที่ ไม่รู้ นี่น้ำอะไรอะ
ทำธุรกิจอะไรครับเนี่ย เป็นเจ้าของโรงงานครับ โอ้ย ต้องมีอะไรฮาฮา ต้องมี อะไรฮาฮาโรงงานอะไรครับเสี่ย โอ้ย ระดับเจ้าของ โรงงานโรงงานแยกขยะครับ ครับผม อย่าไป คาดหวัง ไหนบอกฮาไง ไม่ผิดหวังสิไม่ผิดหวัง แล้วเสียมา

ไปนอนคุยเองนะครับ เป็นเจ้าของไงเป็นเจ้าของไงกินเลยติดตัว อ๋อไปแบบพวกนี่ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรฮะเนี่ย กุจิ

กุชชี่เปล่า กุชชี่ เฮ้ยสภาพนี้น่าจะไปนอนคุกกับมา
คุกกี้ เหม็นจริงเหรอ เหม็นมาก เนี่ยสภาพเนี้ยอุ้มหมาไม่ได้นะ เดี๋ยวแยกไม่ออกอะไรหน้าหน้ามึงเดี๋ยวแยกไม่ออกอะไรหน้าหน้ามึง ทำไมคะ
นี่หาเรื่องตายนี่ทะลึ่งกับเสียเขา เออ นี่หาเรื่อง เฮ้ย ลากไปหลัง
เสียตกลงเอ่อแล้วเสียมานี่มาทำอะไรครับเนี่ย
ก็วันนี้ก็จะมาหาอะไรดับกลิ่นหน่อย

กินเนี่ย

อยู่ได้ทั้งวันและราคาไม่แพงครับ
ขวดนี้ก็สวยนะสวยด้วย
เสีย ครับอันนี้ดีกว่าครับ เฮ้ยอะไรอะ
ดีโอสเต็ปครับผม สเปรย์ดับกลิ่นเท้า ดีโอสเต็ป
และรองเท้าฮะนี่จะได้หอมขึ้นมาข้างบน
ถูกสุดอะเสียเหมาหมดเลย เอาที่ถูก

ไหม โอ้ยสาธุ ได้ครับ ขมงขมงขมงมงเปี้ยขมงมงเปี้ยเอาปลามาแล้ว ปลาเค็มเนี่ย ปลาเค็ม มาได้ปลาเค็มไม่ได้ปลาเค็ม เจ๊ ยังไม่มาทำงานอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามาถือมา ก่อนให้หนำใจเลยเอาให้ฉ่ำปอดเลย นี่บานาน่าโบ๊ท
พี่บอลนาคอมนเบิร์ด

นี่หิ้วของอุราอูตังกันมาเลยจะไปไหนหรอ?

อะลาพักร้อน ใช่

บอกวันก่อนนี่ไงไปไปไปไป

นี่มันหน้าหนาวแล้ว

ค่อยไปแล้วกัน จะบ้าไหมล่ะ

ใช่เขาเรียกว่าเจ๊ง คนบ้า

ไปเที่ยวเกาะ จะเที่ยวเกาะกลางถนนกันใช่ไหม ใช่ ไปยืน

ก็ก็ที่แพลนกันไว้ไง

ไปไหน โอ้ โอ้โห เกาะช้าง

ไม่ค่อย

เกาะช้าง เอ้า ระเบิดอะ

เอ้า นี่ตกลงจะไปด้วยกันหรือต่างคนต่างไปเนี่ย

นี่เดี๋ยวก็ไม่ให้ลาซะนี่ ไหน อ้าว

เงินเดือนก็น้อยนิดน่าสงสาร

ค่าข้ามเรือค่าข้ามเฟอรี่มันถูกสุด

และเกาะช้างเกาะล้านเกาะสีชัง

เช็คไปก็เท่านั้นแหละไม่ให้ไปหรอกมาทำงานเลย
ใครรู้บ้างว่าค่าเรือข้ามเกาะสามเกาะนี้
เกาะไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง เกาะสีชัง

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน

แกงป่วนด้วน เปลี่ยนเวลาใหม่

ความฮาก็มากขึ้นด้วยนะครับพบกั

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิม

มีน้ำใจไมตรี

ผมเป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน

การ์ดเอาไว้การ์ด